คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลก รวมทั้งในไทยยังเพิ่มไม่หยุด
จนยังไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย ช่วงแรกยอดผู้ป่วยในไทยยังไม่สูง
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือที่ผับแห่งหนึ่ง ย่านทองหล่อ
และที่สนามมวยลุมพินี เพียงแค่สองจุดนี้
ทำให้กลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อระบาดลุกลามจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
ภายในไม่ถึงสองเดือน สถานการณ์เลวร้ายขึ้น
ในที่สุดรัฐบาลไทยต้องประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน
ให้สถานที่แหล่งรวมชุมชนปิดบริการ เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร
แต่ยายังแรงไม่พอเพราะผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้น
จนในที่สุดรัฐบาลให้ยาเพิ่มด้วยการประกาศเคอร์ฟิว
ห้ามออกจากบ้านสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ นี่คือปฏิบัติการให้คนอยู่ห่างกัน
เพื่อสู้โควิดโดยใช้กฎหมายบังคับหยุดแพร่เชื้อก่อนที่จะลามไม่หยุด
เพราะความเสี่ยงที่น่ากลัวคือคุณอาจมีเชื้อโควิดแบบไม่รู้ตัว
ลองคิดดูว่าหากคุณติดเชื้อมาแต่ไม่แสดงอาการ
ยังใช้ชีวิตปกตินั่งรถไฟฟ้าไปทำงานไปดินเนอร์
รวมกลุ่มปาร์ตี้ เผอิญ ไอ จาม ไม่ป้องกัน ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ก็จะเป็นผู้แพร่กระจายเชื้อโรคทันที
เมื่อไปถึงออฟฟิศก็จะแพร่ต่อถึงเพื่อนร่วมงานในตึก
คุณกลับบ้านที่มีปู่ย่าตายาย พวกเขาก็จะรับเชื้อนี้ทันที
และเสี่ยงสูงเพราะสถิติที่จีนคือ
ผู้สูงอายุมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าวัยอื่น
แม้จะมีกฎหมายบังคับแต่หากทุกคนไม่ช่วยกัน
ปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อหยุดแพร่เชื้อ

โรงพยาบาลจะเต็มไปด้วยคนไข้ที่ไม่มีเตียง

และสุดท้ายคือการสูญเสียและจากลากันตลอดไป
ถึงเวลาต้องดูแลตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง
เราทุกคนมีอาวุธที่สู้ได้ทำได้ทันทีคืออยู่ห่างกันสักพัก
เชื้อโรคก็จะหมดโอกาสแพร่ไปหาคนอื่น
พวกเราทุกคนต้องพยายามช่วยกัน
โดยเฉพาะการปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
เหมือนเช่นที่จีน ฮ่องกง ไต้หวัน และเกาหลีใต้
ทำสำเร็จจนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
นี่คือสถานการณ์ที่เราไม่มีทางเลือกคือต้องสู้แบบนี้
เพื่อนำชีวิตปกติของเรากลับมา